เรายังขอตามคุณเสกโลโซต่อหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่ สิบสาม อะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย สามวัน สามคืนติดๆกันเลย
สิงหาคมหยุดไปวันหนึ่งสิบเจ็ดมาต่อแล้วก็ยาวมาจนถึงวันนี้
เล่นดนตรีร้องเพลงต่อว่าคนนู้นคนนี้คนนั้น
แต่ประเด็นของเราก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณเสกโลโซเขาก็ยอมรับเหมือนกันว่าเขาป่วย
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าคุณเสกโลโซป่วยหรือเปล่า
เป็นไบโพล่าหรือเปล่าเป็นคนสองบุคลิกอารมณ์แปรปรวน

คือวันที่เปิดบ้านให้นักข่าวไปพูดไปคุยด้วยเนี่ย

แค่อยากให้เห็นชีวิตส่วนตัว

แต่ก็มาอีกแล้วอะค่ะ

เฟซบุ๊กไลฟ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยทำเพื่อประเทศชาติ

เนี่ยเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะ

ในมุมของการเล่นดนตรีร้องเพลงก็ต้องยอมรับ

ก็กินอาหารเช้าโชว์แล้วก็มีมุมแปลก

แล้วก็พูดถึงเรื่องของการบริจาคเงิน
คุณเสกก็บอกว่าตอนนี้ยอดเงินบริจาค
ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองบ้านราชาวดี

จัดการเรื่องโทรศัพท์มือถือ

ขณะที่เฟซบุ๊กไลฟ์อะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็ยังมีการด่าทอ
ทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ

นะครับ หยุดไลฟ์พวกคุณต้องหยุดการกระทำประกาศออกมา
ชัดเจนว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเลิกเล่นการเมือง
นะครับ หรือไม่ก็ไปสร้างอะไรอื่นๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกับทักษิ
หลากหลายอารมณ์ในวันวันเดียวอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเหมือนเดิมนะคะ

คนไปด่าไปว่าคุณเสกก็มีนะคะ

ฝากถึงสื่อมวลชนนะคะว่า
อย่าไปสัมภาษณ์คนที่ไม่รู้จริงเกี่ยวกับเรื่องคุณเสกโลโซเลย
เพราะว่าถ้าจะถามว่าทำไม
ครอบครัวเห็นว่าคุณเสกโลโซป่วย

ทำไมไม่พาไปหาหมอไม่พาไปรักษา
คุณการวิพากรอดีตภรรยาของคุณเสก

การที่จะเอาคุณเสกโลโซไปรักษาอาการป่วยเนี่ย
ก็เลยฝากถึงคนที่รักคุณเสกโลโซจริง

นำเสนอสิ่งที่ยิ่งจะทำให้เลวร้ายลงไปกว่านี้
ปล่อยให้ครอบครัวเขาไปเคลียร์กันเอง
คุณการวิพากรนี่เคยให้สัมภาษณ์
ตอนที่เสกโลโซพาดพิงถึง

เสกกับคุณทักษิณก็ไม่ได้รู้จักอะไรกัน
เพียงแต่ว่าเคยเจอแล้วก็ถ่ายรูปกันแค่นั้นแหละ
ก็ส่วนจะพูดไปเพราะอะไรเนี่ย
มันก็อย่างเรื่องที่เราพอจะเข้าใจ
ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอากงอาการอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าก็รู้ดีว่าเสกตอนนี้ก็อยู่ในภาวะแบบไหนอะไรยังไง

ลองหาทางดูว่าจะช่วยอะไรยังไงกันได้บ้าง
สำหรับอาการของเสกโลโซนะขณะนี้นะ
แต่หลายคนก็ถามด้วยก็ถามด้วยความอยากรู้
ไม่ใช่เรื่องการจะไลฟ์ไม่ไลฟ์อะไรหรอก
อยากรู้ว่าบ้านพี่เสกใช้เน็ตอะไร
ต่อเนื่องได้หลายวันหลายคืนใช่ไหม

ก็ดูแบบถ่ายทอดสดอะไรกันไปเรื่อย